ใช่แล้วค่ะก็คุณโบนะคะได้บอกเล่าเรื่องราวความประทับใจในขณะที่คุณปอมีชีวิตอยู่ให้กับสื่อมวลชนได้ฟังกันด้วยค่ะ
โอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าพลิกลุคเลยนะคุณโบไม่ค่อยได้เห็นลุคแบบนี้
สวยออกงานนะคะสวยหรูเลยทีเดียวค่ะต้องบอกว่าเป็นคุณแม่คนเก่งนะคะ
นี่ก็ได้เดินทางมารับรางวัลแห่งเกียรติยศบุคคลอันเป็นแบบอย่างที่ทำคุณงามความดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในความสามารถจากสื่อทุกแขนงด้วยค่ะ
แทนคุณปอนะคะเป็นรางวัลของคุณปอค่ะ
มีสลับชุดด้วยนะพี่มิ้วใส่ไปสองชุดค่ะคุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ
ว่าปลื้มใจมากที่ความดีของคุณปอยังคงอยู่แม้ว่าคุณปอเองจะจากไปแล้วค่ะ
ส่วนที่เห็นเธอโพสต์อินสตราแกรมรูปปอกับมะลิบ่อยขึ้น
เป็นเพราะว่าทุกภาพเป็นภาพที่คุณปอเองอยากให้โพสต์ให้ทุกคนได้เห็น
แต่ว่าณวันนั้นทำไม่ได้
แต่ตอนนี้เธอเองบอกว่าอยากทำอยากเปิดให้ทุกคนได้รับรู้นะคะว่า
คุณปอคุณโบแล้วก็มะลิเนี่ยเป็นครอบครัวที่น่ารักขนาดไหนค่ะ
ความรู้สึกวันนี้ก็คงจะ มีความภูมิใจนะคะสำหรับพี่ปอนะคะ
แล้วถ้าพี่ปอได้รับรู้ เขาก็คงรู้สึกภูมิใจกับรางวัลนี้เช่นเดียวกัน
เพราะว่าความดีต่างที่เขาได้ทำมาเนี่ยมันก็ไม่ได้จางหาย
มันก็ยังอยู่กับเขาตลอดไปแล้วก็กับพวกเราตลอดไป
รวมไปถึงกับครอบครัวสหวงทุกคนด้วย
ภาพทุกภาพที่โบได้อัพลงไอจี วันละภาพเนี่ย
มันเป็นภาพทุกภาพที่พี่ปอเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะตอนที่เขาอยู่เนี่ย
เขาอยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ความสุข
ได้รับรู้ว่าเด็กหญิงพาขวัญสหวงเนี่ยเป็นลูกสาวของเขา
แล้ววันนี้คำตอบที่เขาได้รับเนี่ยเขาเคยถามโมว่า
คนอื่นเนี่ย จะคิดยังไงเมื่อเห็นลูกเรา
พ่อแม่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าลูกเราน่ารัก
แต่ก็อยากรับรู้ความรู้สึกของคนทั่วไปพอเห็นลูกเราแล้วจะน่ารักไหม
วันนี้เขาคงได้รู้คำตอบแล้ว
ส่วนภาพที่ชินตาของคุณโบแวนด้าที่ตลอดเวลาเลยเธอชอบสะพายกระเป๋าสีเบจติดตัว
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันมีอะไรอยู่ข้างในนะ
ทำไมคุณโบไม่เคยยอมเปลี่ยนกระเป๋าเลยนะคะต้องบอกเลยค่ะเปิดเผยจากอินสตราแกรมแพรวแม็กนั่นเองนะคะ
ไม่ได้เป็นแค่กระเป๋าคู่กายของสาวทั่วไปแต่นี่คือของขวัญชิ้นสุดท้าย
ที่คุณปอซื้อให้คุณโบก่อนเข้าโรงพยาบาลหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็ในกระเป๋าใบนี้ก็มีแว่นกันแดดมีโทรศัพท์มือถือที่มีรูปหน้าจอ
เป็นรูปคุณปอกับน้องมะลิลูกสาวนั่นเองนะคะ
แล้วก็ยังมีกระดาษที่นับจำนวนรอบการสวดมนต์บทอิติปิโสด้วย
ที่คุณโบสวดให้คุณปอทุกวันนับตั้งแต่วันแรกที่คุณปอเข้าโรงพยาบาล
ที่เธอได้เก็บรวบรวมเอาไว้กับรูปแล้วก็เส้นผมของคุณปอนั่นเองค่ะ
ท้าย ที่ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็เขาพาไปซื้อ
ยากมากกว่าจะซื้ออะไรที่แบบ ของอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็วันนั้นก็เหมือนกับ พาเราไปเราก็ไม่รู้ว่าเราเขาจะซื้อให้เรา

ที่จะพกติดตัวทุกวันนี้ก็เป็นจะเป็นรูปภาพเขานะคะ
ที่เป็นที่เขาได้รับรางวัลพระมหาชนกนะคะ
แล้วก็มันจะเป็นแผ่นพับยาวๆ
ทุกวันตั้งแต่วันแรกที่โบ
เฝ้าไข้เขาเนี่ยก็จะสวดมนต์ติปิโส สามสิบเจ็ดจบ
ทุกวันแล้วโบก็จะขีดในกระดาษแผ่นพับนั้นนะคะ
จนครบถึงวันสุดท้าย
แล้วก็จะมีเส้นผมของเขาติดตัวตลอดเวลา
จะพกติดตัวอยู่ในกระเป๋าตลอดค่ะ
เวลานอนก็จะออกมันไปใต้หมอน
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขายังอยู่กับเราไม่ได้จากไปไหน